ทางการไทยได้ส่งผู้หนีภัยชาวพม่า หกสิบห้า คน
จากศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านนุโพอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก
เดินทางกลับแผ่นดินเกิดในวันนี้แล้วนะครับ
ซึ่งภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
บรรยากาศที่บริเวณด่านถาวรสภามิตรภาพไทยพม่าบ้าริมเมย
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก

ก็ได้มีพิธีส่งแล้วก็รับผู้หนีภัย
จากศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านนุโพอำเภออุ้มผาง
รวม หกสิบห้า คน สิบเก้า ครอบครัว
โดยมีนายวีระอุไรรัฐรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ

และพันโทอ่องลวิน รัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงรัฐกะเหรี่ยง

นายวีระกล่าวว่าการส่งกลับในครั้งนี้
เป็นผลจากการหารือร่วมไตรภาคี

รวมทั้งถามความสมัครใจของผู้ที่หนีภัยด้วย

ก่อนที่จะมีการดำเนินการในครั้งต่อไป
ครั้งนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับ Pilot Project ครับ เป็นครั้งแรกที่ทางการเมียนมามารับกลับไปครับ และนี่ครั้งแรกเหรอครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ แล้วแล้วหลังจากตกลงกันแล้วนี่เอ่อจะส่งไป ชุดใหญ่จะไปเมื่อไหร่ครับ เราจะมีคณะทำงานร่วมกันครับ ระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่ายเมียนมา เป็นคน ตกลงกันแล้วก็จะดำเนิน
สำหรับกลุ่มผู้หนีภัยที่เดินทางกลับมาตุภูมิ
ในครั้งนี้นะครับจะกลับไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับ
ส่วนผู้ที่ยังไม่ประสงค์จะเดินทางกลับทางการไทย
ก็ยังต้องรับภาระดูแลต่อไป
ก่อนหน้านี้ที่ประชุมไตรภาคีต่างเห็นพ้องที่จะจัดทำรถแมพ
เพื่อนำผู้หนีภัยในศูนย์ผู้หนีภัยทั้งสามแห่ง
ของจังหวัดตากส่งกลับสู่ประเทศของตัวเอง
โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปี
เพื่อให้ผู้หนีภัยทั้งหมดกลับไปตั้งรกรากในแผ่นดินเกิด

ขณะที่รัฐบาลพม่าก็เตรียมจัดสถานที่
พร้อมทั้งตั้งนิคมและชุมชนไว้รองรับแล้ว